คือคุณตาเขาอยู่กับหลานสามคน
แต่คุณตาก็ต้องออกไปทำงานก็เลยทิ้งหลานนะคะ
ขวบแปดขวบสิบขวบให้อยู่กันเองตามลำพัง
แล้วเด็กสี่ขวบไปวิ่งเล่นบนสะพานข้ามคลอง

ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ชนหลานสี่ขวบเสียชีวิต
เดี๋ยวดูวินาทีที่คุณตามาเจอแล้วก็รู้ว่าหลานเสียชีวิตหน่อยค่ะ
นี่แหละคุณตาชัดชัยวรพิทักษ์อายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
ร้องไห้แทบเป็นลมล้มพับเลย
หลังจากรู้ข่าวว่าหลานสาวคือน้องพลอย
หรือว่าเด็กหญิงวาสนาเย็นชัยภูมิอายุสี่ขวบ
เสียชีวิตจากการที่รถมอเตอร์ไซค์มาชนหลานที่สะพาน คลองตาลอย
อยู่เรียบมอเตอร์เวย์อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
คุณตาเล่าให้กับตำรวจฟังบอกว่าตอนเช้า

แล้วหลานสามคนก็ต้องทิ้งให้อยู่ตามลำพัง
แล้วปกติเนี่ยน้องพลอยหลานคนเล็กเนี่ยนะคะ
เขาจะไปวิ่งเล่นบนสะพานตรงนี้อยู่บ่อยครั้ง
เกิดเหตุที่ตรงหน้าบ้านเลยคุณผู้ชม
ส่วนคนที่ขับรถขี่รถมาชน
คือนายนพัฒน์แจ้งวิจิตรอายุ ยี่สิบห้า ปี

หลังจากขี่มอเตอร์ไซค์ชนเด็กหญิงสี่ขวบแล้ว

แต่สุดท้ายน้องพลอยก็เสียชีวิตนะคะ

ก็ทราบข้อมูลว่าน้องพลอยวัยสี่ขวบ

ระหว่างนั้นนายนพัฒน์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน

ว่ามีเด็กอยู่วิ่งเล่นอยู่ด้านซ้ายของสะพาน

แต่ปรากฏว่าน้องพลอยวิ่งตัดหน้ารถ
จนทำให้มอเตอร์ไซค์ชนอย่างจังนะคะ
ส่วนบรรยากาศงานศพของน้องพลอยที่วัดเขาดิน
ก็มีเพื่อนบ้านมีญาติไปให้กำลังใจคุณตา
แล้วก็โชคดีค่ะที่มีเจ้าของนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่
จ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการจัดงานศพ
เพราะว่าสงสารคุณตาชัดชัยเอง
ทุกวันนี้ก็ต้องไปทำงานรับเหมาก่อสร้าง
ได้เงินวันหนึ่งกว่า สามร้อย สี่ร้อย บาท
คุณตาเป็นกำลังหลักของครอบครัวเลย
เพราะว่าคุณตาต้องดูแลหลานทั้งสามคน
ตาบอกว่าทุกครั้งก่อนออกไปทำงานก็จะบอกหลานนะ

หรือไม่ก็ไปที่วัดจะได้มีคนช่วยดูแล
ซึ่งแต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตาเองก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเหมือนกัน
เพราะหลายคนก็บอกว่าทำไมคุณตาไม่ดูแลหลานให้ดี
ตาบอกว่าถ้าเกิดตาไม่ออกไปทำงาน

แล้วตอนนี้ก็มีการตั้งศพของน้องพลอย

ส่วนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ชนน้องพลอย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ